รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย

ช่วงนี้ พี่บอลดูหล่อขึ้นนะคะ

ไม้แล้วดูแบบโรแมนยิมนาสติก

เดี๋ยวนี้จะไปเดินขายดอกไม้ตามร้านลาบเหรอ?
ใช่ครับดอกละสามสิบทุย
อย่าบอกนะว่าจะมีความรักอีกแล้วอะ
นี่ผมจะไปขอความรัก

ไอ้ล้าสมัยไอ้เชย
สมัยนี้ไม่ทำอย่างนี้หรอกนี่ดูกูนี่จะสอนให้ดู

ค่ะเดี๋ยวเจ๊เป็นเจ้าภาพไป ลาบวชอะไรอะนี่โรแมนติกแล้วเหรออย่างน้ำไม่ต้องลาบวชหรอกไปไปสมัครเป็นเจ้าอาวาสเถอะ อะไหวไหมเนี่ย
บอลบอล อันนี้มันออกแนวแบบเชย อะไรอะ

เนี่ยนะ ดอกไม้แพงซื้อขนมสิเออเดี๋ยวซื้อไปให้เออซื้อไปบ่อยๆ เออ
นี่แล้วพอซื้อไปให้ปั๊บไม่นานนะ

ต้องซื้อแบบพวกช็อกโกแลตไง

อุ้ยพี่ฉันไม่มีเงินซื้อหรอกช็อกโกแลตวิว

ไม่ใช่ร้านช็อกโกแลตวิว อะไรอะ

แลตอีกแบบประมาณแบบท็อปเบอร์โลนอะไรอย่างเงี้ย

มันสื่อรักถึงหัวใจได้เลย
นี่อย่าลืมนะว่าฉันเนี่ยเป็นลูกจ้าง
ฉันไม่ได้มีเงินเยอะที่จะไปซื้อช็อกโกแลตช็อกโกแลตแพงๆอะ

แล้วตกลงไอ้ช็อกโกแลตที่ว่าเนี้ยมันแพงป่ะ
ไม่แพงมากแล้วแต่เราจะเลือกเพราะมันมีหลายสีหลายรส

เออแล้วตกลงช็อกโกแลตที่ว่านี้ช็อกโกแลตแบบไหน
ราคาถูกที่สุด
ใครรู้บ้างว่าช็อกโกแลตท็อปโบโลนสามแบบนี้แบบไหนราคาถูกที่สุด
ท็อปเปอโลนมินิช็อกโกแลตดาร์กสองร้อยกรัม
ท็อปโบโลนมินิช็อกโกแลตไว้สองร้อยกรัม สาม.
ท็อปโบโลนมินิมิ้วช็อกโกแลตรสมิ้วขนาดสองร้อยกรัม
กดติดตามกดไลค์กดแชร์คำถามแล้วพิมพ์คำตอบพร้อมโพสต์ภาพตัวเอง
ที่ถ่ายกับหน้าจอที่มีภาพรายการแกงป่วนด้วนราคา
วันนี้ลงในช่องคอมเมนต์ไม่ว่าคุณจะเซลฟี่ตอนดูจากหน้าจอทีวี
หรือจะเซลฟี่ตอนดูย้อนหลังจากหน้าจอคอมพิวเตอร์หรือแท็บเล็ต
ถ้าคุณทำตามกติกาและตอบคำถามได้ถูก
ก็รอลุ้นว่าภาพเซลฟี่ของใครที่ถูกใจทีมงานมากที่สุด
ตัดสินและประกาศรายชื่อผู้ได้รับรางวัลทุกวัน
เห็นหน้าตาเบิดอย่างนี้
นะ ไปดูเมียฉันซะก่อน ทำไม

อะไรอะ Please come with me. ไอ้นี่เหมือนพระเมายาบ้า

เดี๋ยวถ้าไม่มีเงินซื้อของจะตบให้เดี๋ยวก่อน

ผมจะไปจัดงานวันเกิด

แต่งตัว

เฮ้ยวันนี้สงสัยจะเงินเยอะเว้ยเฮ้ย
และหลังจากเป่าเค้กกันเสร็จอะ
ผมก็กะว่าจะขอแฟน

ขอแฟนอะไรวะ ขอ

ไอ้โก้ก่อน เอ็งมาแล้วพี่เบิร์ด
ผมยืมรถพี่เบิร์ดไปรับแฟนครับ

เอาเป็นว่ามีรถไปกันแล้วกัน

แฟนผมลืมคาดเข็มขัดนิรภัย

ผมก็เลยเอื้อมมือไปคาดให้

นั้นจมูกผมก็ไปโดนแก้มเธ
เองก็เลย จุ๊บแฟน

วันนั้นอะผมไปเดินเที่ยวกันที่ริมน้ำ เออ
แล้วจู่ๆก็มีเด็กที่ไหนไม่รู้ มาชนแฟนผมร่วงน้ำ
ผมตกใจกลัวแฟนจะเป็นอันตรายดิ
เลยโดดลงไปช่วยแล้วก็ขึ้นมาผายปอด
แล้วก็ mouth to mouth เธอครับ

วันนั้นอะมันเลยขั้นนั้นไปแล้วครับ

ผมจะขอแฟนแต่งงานครับ
ตกน้ำตกท่ากันอยู่ทำไมอะ

แล้วไอ้คาดบงคาดเบลเนี่ยไม่มีอะไร

ก็รีบกลับไปสิเดี๋ยวแฟนก็รอ
ผมจะมาหาซื้ออุปกรณ์ครับ
แฮ่ ไปจัดงานปาร์ตี้ไงครับ

ครับผม เดือดร้อนพวกเราอีกแล้ว
ไอ้นี่เออ ซื้อดอกกุหลาบไปเท่าไหร่

มีนิดนิดหน่อยหน่อยไม่พอบ้างล่ะ สาม

อ้าวแนะนำไปเลยนี่ของข้านี่

เฮ้ยของพี่ดีกว่าแก้วน้ำพลาสติก

เออ ราคาถูก
ของพี่ ไม่แพงเอานี่ครับ ราคาไม่แพง แก้วน้ำพลาสติก คุยกันไปก่อน หาแป๊บนึงไม่รู้ใครหยิบไปเนี่ย ทำไมฮะ จริงๆเอามาทำไมเนี่ย แก้วก็เอามาเฉพาะแก้วที่เอาของฉันติด แก้วน้ำผมอะ
มาด้วย ไอ้น้อง เอ็งเอานี่ดีกว่าง่าย ครับ
ใช่ฮะ ออกแนวค็อกเทลหรูๆแต่ว่า

พลาสติกไอ้น้องอันนี้ถูก แล้วเองก็
ซื้อนี่ไป เชื่อพี่ เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ แล้วสรุป

ครับพี่ อะไรนะ อะไรนะ
สุดเหรอครับพี่ อันไหนถูกที่สุดครับ ฮะ
เออ ของสามอย่างนี่แบบไหนราคา ถูกที่สุด โอ้ย เอาล่ะมาทางนี้เลยค่ะ

นี่คือแก้วน้ำพลาสติกนะฮะ ยี่สิบสอง ออนซ์ สิบ ใบฮะ ค่ะ

อันนี้จานพลาสติกเจ็ดนิ้วสิบใบ

นี่นิดเดียวอันนี้ใช้แล้วทิ้งได้เลยอันนี้ถูกสุดถูกสุด อันนี้ถูกที่สุด อันนี้ มีสีด้วยแพง อันนี้มันไม่เออไม่แพง ไม่เกี่ยวแล้วผมถูกกว่า อันนี้ถูกสุด เข้าไปเล่นหนังกระติกข้างในเลยค่ะ ได้ฮะ อันนี้ถูกอันนี้ถูก เนี่ยถูกสุด ได้ค่ะ อุปกรณ์จัดปาร์ตี้ทั้งสามแบบนี้แบบไหนถูกที่สุด พินบอลลังเลกับสอง
อย่างนี้ว่าจะแพง อันไหนก็จะแพง กว่ากัน อืม นี่คนรู้สึกว่านี่ก็ คุณตัดอันนี้ทิ้งเลยเหรอ
น่าจะแพง กว่าสิ่งนี้ แล้วซ่อมล่ะ ณตอนนี้ใจพินบอลนะ

นับเก้าจะใช้คืออะไร

คุณจ๋า คุณจะใช้ตัวช่วยอะไร ค่ะ

หรือให้พี่เป๊กตัดข้อที่แพงออกให้คุณ

และคุณให้พี่เป๊กตัดข้อที่แพงออกให้
ดูซิว่าจะตรงกับที่คุณคิดไหม
และอุปกรณ์การจัดงานปาร์ตี้ที่แพงที่สุดคือ

เหลือแก้วกับซ่อม

ถือว่าตอบแล้วนะคะพี่เป๊กจะเฉลยที่
แก้วน้ำพลาสติกยี่สิบสองออนซ์สิบใบ
ราคาอยู่ที่ สามสิบเก้าบาท
ราคาต้องถูกกว่า สามสิบเก้า บาท
เพราะนี่คือสิ่งที่นับเก้าและปิ่นบอลเลือก
ราคาอยู่ที่ ถูกกว่า
ถูกกว่า ถูกกว่า ยี่สิบเก้าบาท เก่งมาก

ตอนนี้สะสมไปแล้ว หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท

เพิ่มขึ้นเป็น สองหมื่นห้าพัน บาท

ข้อต่อไปของชิ้นไหน
ราคาถูกที่สุด

นี่คือเต้าหู้ปลาฮะ เต้าหู้ปลารูปปลา นี่เต้าหู้ปลารูป ค่ะ
มีเขา เออ นี่คือเต้าหู้ปลารูปปลาครับผมราคาไม่ เออแล้วไป ไม่มีเขาค่อยชั่ว

ครับน้องเพนบอลครับ นี่ถ้าถูกต้องอันนี้เลย ลูกชิ้นหมึก ห้าร้อยกรัม อันนี้ถูกที่สุด ค่ะ เออของพี่สิถูกกว่า อัน

มูลค่า สองหมื่นห้าพัน บาท
ลูกศิลลูกศิลลูกศิล บ่บ่บ่ใส่บ่ใส่บ่

เสื้อคอย ลูกศิลทั้งสาม

นี่แบบใดราคาถูกที่สุด เอ้า พับพับพับ เข้าไปหาเต่างอยเลยค่ะ
ได้ครับพี่ซิน ค่ะ

อันนี้แบบเป็นเต้าหู้ ปลา ลูกชิ้นปลาลูกปลา

เต้าหู้ ปลาหมึกกับกุ้ง

ถ้ามันไม่ใช่ทางเราก็อย่าไปกักไว้

นะนางเด็กตัวเล็กๆ
พี่บอลเอา เต้าหู้ลูกป่า

เอาล่ะได้คำตอบสองครั้งมาแล้ว
เป๊กจะเฉลยที่เต้าหู้ปลารูปปลาที่คุณเลือกราคาอยู่ที่

และพี่เป๊กจะเฉลย กุ้งบาร์บีคิวที่คุณเลือก ราคาอยู่ที่ แพง

และพี่เป๊กจะเฉลยอันสุดท้ายลูกชิ้นหมึก
ที่คุณไม่ได้เลือกต้องแพงกว่าเจ็ดสิบบาท

และลูกชิ้นหมึกที่คุณไม่ได้เลือกราคาอยู่ที่

แม่นมาก รอดมาได้ยังไงอะ
และลูกชิ้นกุ้งค่ะเป็นของที่ถูกที่สุด
ท โอ้ยโยโย่กล่องนี้รับไปแล้วค่ะ

กับผู้หญิงตัวเล็กๆบอบบางอย่างคุณแน่นอน
งั้นพี่เป๊กมีทางเลือกให้เพราะพี่เป๊กเป็นนางฟ้าใจดี

แต่ถ้าคุณไปต่อเงิน สามหมื่นห้าพัน บาทรอคุณอยู่
กับตัวช่วยที่คุณไม่มีแล้ว
พร้อมกันหนึ่งสองสาม หยุด ค่ะ หยุด ค่ะ ยาย โถ่ สาวน้อยตัวเล็กๆของพี่
ไม่กล้าไปต่อแบบนี้แต่ก็ไม่เป็นไร
เพราะว่าสะสมมา สองหมื่นห้าพัน บาท
พี่เป๊กจะให้เธอ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะคะ

ขอบคุณมากนะจ๊ะนับเก้าและพินบอล

ย